ตอนออกรถป้ายแดงมีเลิกป่ะตอนไปออกมาจากศูนย์อะไรอย่างนี้
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลย เออไม่ได้ดูอะไรเลย ไม่มี
สะดวกใช่ไหมแต่ว่าไม่รู้ว่าผู้หญิงท่านนี้เนี่ย
ดูเลิกดูอะไรหรือเปล่าแต่จริงอาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องของเลิกของยามนะครับ
ออกมานะครับแป๊บเดียว ประกันได้ใช้เลย

แล้วก็อันนู้นตามอีกค่ะ โอ้โห
วันแรกเกมเลยเหรอ อย่าเพิ่งนับเป็นวัน
ไม่รู้ออกมาได้กี่นาที
เห็นใจจังเลยอะโอ้โหรถป้ายแดงอะ
ออกรถวันแรกไปเจิมเรียบร้อยครับผู้หญิงคนนี้เจ้าของรถป้ายแดงฮะ
เล่าบอกว่าขับออกจากโชว์รูมฟ้ามันยังครึ้มนะพี่
แต่ครู่เดียวโอ้โหฝนตกอย่างกับฟ้ารั่ว
แล้วน้ำมันท่วมขังบนถนนเอาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอะ
เธอเล่าบอกว่าเธอมือใหม่มือใหม่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ
แต่พอน้ำท่วมแล้วคุณผู้ชมฮะคือไม่เห็น

คือน้ำมันเสมอไปหมดกับดอมครับไม่เห็นร่องกลางถนนโอ้โห
ลงไปที่ร่องกลางถนนครับแล้วไม่ใช่รถเธอคันเดียวเห็นไหม
คันอื่นก็โดน โอ้โหใหญ่ด้วยนะ อ่านี่ฮะ
ใช่ครับนี่ครับคือถนนพระยามนธาตุ
ย่านบางบอนกรุงเทพมหานคร นะฮะ ชีวิตดีๆที่ลงหลุม ค่ะ
แท็กทันไหมทันทันเรียนผู้ว่ามหานคร
ไอ้คันขาวเอียงเลยอะ เอออะจัดการให้หน่อยนะคะ
รถป้ายแดงโดนแบบนี้ผู้ว่าป้ายแดงจัดการให้หน่อยค่ะ
บางบอนเหรอไม่แน่ใจว่าอยู่ในในเขตของพี่หนุ่มวันอยู่บำรุงป่ะ
ถ้าถ้าพี่ดูอยู่นะพี่พี่หนุ่มเบิร์ตฝากตรงนี้หน่อยแล้ว
กันเพราะนี่ไม่ใช่คันเดียวไม่ใช่ว่าป้ายแดงมือใหม่
ครับป้ายดำมือเก่าก็โดนเมื่อกี้ เออเอาชาวเน็ตนะฮะ อ๋อเหรอคะ
บอกว่า ทะเบียนอะเบิร์ตทะเบียนวันนี้วันที่หนึ่งทะเบียน
ของมันต้องมี พี่เขาใจดีนี่ฮะสวยด้วยใจดีด้วย
มาบอกป้ายแดงของเธอคือเลขหนึ่งห้าเจ็ดห้าอันนี้ข้อที่จริงเราพูดได้
เป็นป้ายแดงของเธอจริงนะครับก็นะ แม่เสียดายแทนรถใหม่